คุณผู้ชมคะ วันนี้เนี่ยเขาบอกว่า โอ้โห Guinness World Record ต้องมาเมืองไทย
เพราะว่ามีนี่นี่ที่สุดของโลกไม้กลายเป็นหิน
แล้วเขามาทำการบันทึกว่ายาวที่สุดเลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะแหมในช่วงของทันข่าวของเรา
ช่วงนี้มันก็จะมีทั้งทันเที่ยวทันกินอ่าอันนี้ทันโลกด้วย

เขาบอกว่าเป็นไม้ที่มันยาวมากๆจน Guinness World Record ต้องมาทำการบันทึกเป็นสถิติไว้
ยาวเท่าไหร่เขาบอกว่ามีความถ้าเทียบเป็นความสูงของตึกเกือบ ยี่สิบชั้น ค่ะ โอ้โห

ยิ่งใหญ่สมกับที่ได้รับการบันทึกเป็นสถิติโลกในด้านมรดกทางธรรมชาติ
ของไม้กลายเป็นหินณอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยตำบลตากออกอำเภอบ้านตากจังหวัดตาก
โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับทุกหน่วยงาน
จัดงานบันทึกสถิติโลกไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลก
พร้อมรับมอบเอกสารรับรองสถิติโลก
สำหรับไม้กลายเป็นหินที่ยิ่งใหญ่นี้
ขุดพบครั้งแรกเมื่อสิบเก้าปีก่อน

โดยการนำของนายวัชิระม่วงแก้ว
ป่าไม้เขตตากในสมัยนั้น

ในการค่อยขุดค่อยขุด
และเปิดหน้าดินอย่างระมัดระวัง
จนสุดลำต้นเมื่อปี สองพัน
และวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของไม้กลายเป็นหินขณะนั้น
อยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร
ส่วนความยาวสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง เมตร ยี่สิบสอง เซนติเมตร

และถูกน้ำท่วมขังทำให้เกิดการกัดกร่อน
จนปัจจุบันเหลือความยาวของไม้กลายเป็นหิน
อยู่ที่ หกสิบเก้า เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร
เทียบกับความสูงของตึกได้ถึง ยี่สิบ ชั้น
ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางยังคงเดิม
คือ หนึ่ง เมตร แปดสิบ เซนติเมตร

มีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปี
นี่คือไม้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่านการเวลาอันแสนยาวนาน

และผ่านความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
จนต้นทองบึ้งต้นไม้ใหญ่มหมา
ที่เคยยืนต้นตรงานสง่างาม
โค้นล้มสงบนิ่งซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน
และถูกพบว่ากลายเป็นหินในที่สุด
มาถึงวันนี้ไม้กลายเป็นหินจากจังหวัดตาก

และมีความยาวกว่าไม้กลายเป็นหิน
ที่เคยถูกบันทึกไว้ที่ประเทศจีน
ที่มีความยาวแค่สามสิบแปดเมตร

ค้นพบไม้กลายเป็นหินอีกหกต้น
ความยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า เมตร
และคาดว่าน่าจะมีไม้กลายเป็นหิน
อีกจำนวนมากในบริเวณดังกล่าว
จึงนับเป็นแหล่งซากดึกดำบัน

เพราะไม่มีแหล่งซากดึกดำบันใดในโลก
ที่มีการค้นพบไม้กลายเป็นหินขนาดใหญ่
รวมกันมากเช่นนี้มาก่อน

เคยมีสภาพเป็นป่าดึกดำบันมาก่อน

ธรณีวิทยาที่สำคัญมาก
ซึ่งพร้อมจะเป็นแหล่งศึกษา
ด้านวิชาการทางธรณีวิทยา
และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของโลก

ยาวมากสูงเกือบตึกยี่สิบชั้น

มันยังตั้งตรงขึ้นไปนี่มันจะสูง ชะลูดขนาด ใช่

มีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปี

สะท้อนว่าพื้นดินนะคะของประเทศไทยบ้านเรานี่
มีความอุดมสมบูรณ์ มากๆจริง่ ๆ ใช ค่ะ